ให้พี่เนี่ยไปเด็ดผักมากินกับซอยจุของพี่ได้เองเลย

หรือไปเด็ดผักพวกนี้เอามาให้แม่ครัวในร้านเนี่ย
ทำเมนูต่างให้ก็ได้
เด็ดไหมล่ะ เด็ดต้องไป ค่ะ ใช่ โนโนโนนี่ ค่ะแปลงผักสวนครัว รอบเด็ด เฮ้ยแล้ว ร้านน่านั่ง พี่ชอบร้านบ้านๆแบบเนี้ย เออ โอ้โหผัก
ถ้าเผ็ดนี้พี่ใส่พริกได้ทั้งส่วนเลยน่ะ

ผักชีหอม
อีกหลายชนิดอย่าให้พูด พูดไม่หมดนะคะ ครับ
คือปลูกรอบเนี่ยรอบร้านเลยค่ะนี่นะคะเอา
บอกชื่อร้านเขาหรือยังเนี่ย ร้านลาบเหนียวผักปลอดสาร นี่ค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหัวทุ่งอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ เออร้านชื่ออะไร อ่า
เจ้าของบอกว่านี่คือตั้งใจจริงอยากให้ลูกค้าได้ทานผักผักปลอดสารพิษ
ก็เลยปลูกไว้รอบรั้วแบบรอบบ้านรอบร้านแบบนี้ค่ะ เด็ดเลยตามใจชอบตามใจคุณเลยนะคะ ครับ
ทางร้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเน้นขายอาหารอีสานรสเด็ดด้วยนะ จัดจ้านในย่านนี้ค่ะ ครับ
ทั้งลาบทั้งต้มทั้งก้อยทั้งปิ้งทั้งย่างทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อด้วยนะคะ
เฮ้ยพรุ่งนี้เย็นเรานัดกันหน่อยไหมอยากกินอาหารอีสาน นี่อ่อมนี่โอ้โห นี่ไงนะ โอ้โห
แล้วทางร้านนะที่เด็ดพี่เบิร์ดดอมคืออะไรรู้ไหมใช้เตาถ่านนะจ๊ะ ไม่ใช้เตาแก๊สนะจ๊ะ
ในการปรุงอาหารค่ะการปิ้งย่างเนี่ยก็จะได้รสชาติของเนื้อที่เอาไปปิ้งเนี่ยหอมเตาถ่าน
นี่เขาเก็บผักกันแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่แหละค่ะลูกค้าไปเด็ดนะ
นั่นไม่ใช่เจ้าของร้านหรือว่าพนักงานของร้านนะคะ เมนูยอดฮิตของร้านหนีไม่พ้น
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ตชอบใช่ไหม ซอยจุ๊ค่ะ อะไร เออกินโอ้โหกำลังดังเลย
พ่อครัวเนี่ยจะหั่นเนื้อแล้วก็เครื่องในเป็นชิ้นพอคำ ห่อด้วยผักสดแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มครับ
คือน้ำจิ้มแบบขมเหรอพี่ อ่าใช่ใช่ซอยจุเขาต้องจิ้มน้ำจิ้มขม
แต่ถ้าใครไม่กินก็จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวไปน้ำจิ้มข้าวคั่วนี่นี่นี่เขากินแบบนี้
แล้วยังไงต้องแบบเอานิ้วเลียด้วยเหรอคะ เป็นจะแซ่บโอ้ยเป็นจะแซ่บ ฮะแซ่บ ครับ
ไม่ใช่เมนูนี้เท่านั้นนะคะยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าชอบสั่ง
ก็คือย่างใช่เลยทำไมดอมรู้อะ
เวลาไปอีสานจะชอบมี พวงนมย่าง อ๋อเหรอเออพวงนมย่างค่ะ
ทางร้านเนี่ยจะเลือกพวงนมอ่อนมาให้ลูกค้าพอทานเข้าไปคำแรกเท่านั้นแหละค่ะ
ติดคอ เออติดคอเลยไม่ใช่นะคะ ติดใจนุ่มลิ้นค่ะเด้งสู้ลิ้นมากนี่แหละพุงนมย่างเนี่ยนะคะ ติดใจ
คุณวสินเนืองโคตะอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้านบอกว่า
ผักสวนครัวชนิดต่างที่ปลูกไว้เนี่ย
คือทุกต้นปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

นำมาทานคู่กับอาหารได้เป็นอย่างดีแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ลูกค้าชื่นชอบทางร้านไม่ห่วงเลย

แล้วมีคนบางคนนะลูกค้าบางคน
พี่ผมขอเมล็ดพันธุ์ไปปลูกที่บ้านด้วยได้ไหม อยาก เออ
เอาไปเลยนะคะพี่วสินบอกไม่ห่วงนะคะท่านใดสนใจนะคะ
ไปกันได้ร้านนี้ใจดีมากเลยนะคะ
สอบถามเส้นทางหรือว่าจองโต๊ะล่วงหน้าได้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า จ้า